คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ใหญ่แทงพลุนนะฮะแม่เท่านะครับฆ่าชิงทรัพย์ทิ้งศพอืดคาบ้านนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานจากเพื่อนบ้าน
บอกว่าแม่เท่าคนนี้ผู้สูงอายุรายนี้เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ
สภาพถูกแทงแบบนี้ นะฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าสะเทือนขวัญในพื้นที่จริงนะครับ
พร้อมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุพบผู้สูงอายุถูกแทงขึ้นอืดภายในบ้าน
ที่ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะครับ
โดยภายในบ้านที่เกิดเหตุนะฮะมีร่องรอยการต่อสู้

ภายในบ้านพบนางวันนีอโนไทยหรือว่าแดง
อายุท่าน เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะฮะเสียชีวิตในสภาพขึ้นอืด
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน

มีบาดแผลทั้งด้านหน้าด้านหลังและที่ขาประมาณสิบแผล
มีผลส้มตกอยู่ที่พื้น
มีมีดปลายแหลมตกอยู่ใกล้ศพผู้ตายนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
และอัธยาศัยดีชอบทำบุญสุนทาน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
ที่ผู้ตายสวมประจำหายไปนะฮะ

เจ้าหน้าที่นำศพส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินนะครับ
ทีนี้หลานของผู้ตายก็คือนางสาวสุดาวันสันตโร
บอกว่าปกติผู้ตายจะอยู่คนเดียวครับ

กระทั่งลูกสาวผู้ตายโทรมาหาเธอ

เพราะว่าโทรหาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธแล้วนะฮะ

ทีนี้ผู้เป็นหลานก็เลยเดินมาดูที่บ้าน
พบว่าหน้าบ้านมันเข้าไม่ได้ก็เลยอ้อมไปเข้าทางหลังบ้าน

จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าตรวจสอบนะครับ ประตูมันมันเข้าไม่ได้อย่างเดียวก็ไม่
ทีนี้ครับตำรวจก็สอบประคำลูกจ้างของผู้ตายนะฮะ

บอกว่าเขามารับจ้างกรีดยางให้ยายแดง สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ปกติยายแดงจะอยู่บ้านคนเดียวและเป็นคนใจดีครับ
มีอะไรก็หยิบยื่นให้เขาตลอด
โดยเมื่อวันอาทิตย์เขาไปงานศพญาติที่พัทธลุง
พอค่ำวันจันทร์จะเอาเงาะไปฝากยายแดง
แต่ไปเรียกยายแดงไม่เปิดประตูก็เลยกลับครับ
พอเช้าวันอังคารเรียกอีกก็ยังเห็นปิดบ้านอยู่

ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ว่ายายแดงถูกฆ่าโหดทารุณอยู่ในบ้านนะครับ
คือคนเดิมๆเลยครับเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแกเลยนะ
มีแต่เครื่อง ซึ่งแต่ว่าแกไปด้วยทริปนี่
แกมาก็ช่วยเนี้ยผู้หญิงผมเนี่ย

จริงๆล่ะ ตัวแกไม่เคยมีอะไรไอ้ไรได้เคยเลยอะ ว่าผมไปตามแกร้อยแล้วเนี่ยเรายังคิดไปนานเลยนะ
ครับคุณผู้ชมเป็นคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่
ดังนั้นทางด้านของตำรวจก็ต้องเร่งคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
สันนิษฐานปมสังหารก็คือมาจากการประสงค์ต่อทรัพย์

ขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังลงพื้นที่
เพื่อที่จะตามตัวผู้ก่อเหตุจับกลุ่มมาให้ได้โดยเร็วนะครับ

แล้วก็ชุดสืบสวนกองกำกับการหกกองปราบปราม
ชุดสืบสวนจังหวัดสตูนเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
แล้วก็ต้องดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะฮะ